หลังเริ่มมีสัญญาณว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเกิดขึ้นนะครับ
การเมืองท้องถิ่นตอนนี้ก็เริ่มดุเดือดนะครับ
ปฐุมธานีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวงถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส
โดยคาดว่าสาเหตุนั้นอาจมาจากคู่กรณีที่มีความไม่พอใจกัน
กรณีย้ายทีมก่อนการเลือกตั้งท้องถิ่น
เจาะประเด็นจากรายงานครับ คนคนนี้ก็เข้ามาเลย เขาบอกมึงมาด่าอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิงผมเลยมันรัวหมดโม่แล้วก็แกล้งตายเขาก็ตะโกนมาว่ามันตายยัง แต่ผมไม่รู้ว่าเสียงใครพูดว่ายังไม่ตาย มันก็มาซ้ำผมอีก ใช่ครับ

นายวรเชษฐ์บุญคุ้มสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง
แม็กซ์ไปคืนนายประพัทธ์น้อยรอด
อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลคลองหลวงที่หยิบยืมมา
แต่ไม่คาดคิดว่าชุมพลจะเข้ามาจ่อยิง
เพื่อนฝูงคั่วการเมืองฝั่งตรงข้าม
ซึ่งทุกคนไม่มีท่าทีจะเข้ามาช่วยเหลือ
ทั้งที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี
เมื่อก่อนนายชุมพลอยู่คั่วการเมืองฝั่งเดียวกับ
สทวรเชษฐ์แต่ภายหลังแยกตัวออกไปอยู่อีกฝากฝั่งหนึ่ง
ท่ามกลางเสียงนินทาว่ามีผลประโยชน์เข้ามาเอี่ยว
ซึ่งสธวรเชษก็ยอมรับว่าเคยด่านายชุมพลจริง

ทำให้นายชุมพลแค้นจัดมาลงมือก่อเหตุ
ยิงหวังเอาชีวิตถึงเพียงนี้
แล้วเขาแยกตัวออกไป
การเมืองผมก็เลยไปพูดว่า

แยกไปเพราะผมอยู่กับสอสอเอกพฤษ

ทีนี้คนก็คงจะเข้าหูเขาอะ

ลูกเขยเขาก็ลงแข่งกับผมอยู่ด้วย
คนละเขตเขตเดียวกันแต่คนละทีมอย่างนี้

พี่จะยิงผมตายเหรอผมมีลูกสาว

ผมก็ปั้มแย่งปืนไม่มีใครที่มาช่วยผมเลย
แม้กระทั่งผมโดนยิงเขาหนีไปแล้วเนี่ย
คนไปส่งโรงพยาบาลยังไม่มีผมต้องไปขอร้องน้อง
ชื่อน้องนุเคยอยู่ด้วยกัน
แต่เขาทำงานที่นั่นเขาไปส่งผม
อาการของนายวรเชษยังไม่พ้นขีดอันตราย
แม้นายชุมพลจะยิงมากถึงสองโม่
แต่เพราะเข้าร่างกายเพียงสี่นัด
ทะลุแขนและหลังทะลุลำไส้
หมอต้องให้พักรักษาตัวอยู่ห้อง ไอซียู เพื่อรอดูอาการ

ทุกฝ่ายมุ่งไปที่เรื่องการเมืองท้องถิ่น
เพราะกำลังจะมีการเลือกตั้งสภาเทศบาลเมืองคลองหลวง

ก็จะลงสมัครชิงตำแหน่งแข่งกับสทวรเชษฐ์ด้วย
ประกอบกับโกรธแค้นที่เคยด่าว่ากันมา

ด้านอดีตสสเอกพฤษปานแย้ม

เพราะทั้งสองรู้จักสนิทสนมกัน
อีกทั้งการเมืองในอำเภอคลองหลวงนั้น
ก็ไม่เคยมีเรื่องราวหรือรุนแรงขนาดนี้
ลักษณะว่า ทาง ทางสทวรเชษฐ์เนี่ยซึ่งอยู่ในทีมงานเราเนี่ยตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปคนเดียว เข้าไปโดยก็ปกติไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่มีไม่ได้พกพาอาวุธอะไรเลยก็ประชุมสภา
ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่ได้มีอะไร จริงๆในสภามันไม่ได้มีความขัดแย้งในสภา ใช่ไหมฮะแต่ว่าเสียใจว่าทำไมไม่ไม่ไม่มีใครห้ามเลย นำซ้ำที่ฟังจาก
คนเจ็บนี้ที่บอกว่า คนที่ยิงเนี่ยถามว่ามันตายหรือยัง แล้วมีคนพูดออกมาว่ามันยังไม่ตาย

ที่เกิดเหตุเก็บกระสุนที่ตกอยู่ไปตรวจสอบ

แต่พยานทั้งหมดไม่ยอมให้ข้อมูลใดกับทีมข่าว
และล่าสุดสารจังหวัดปฐุมธานี

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยใช่เหตุ
ซึ่งตอนแรกเจ้าตัวนัดเข้ามามอบตัวช่วงเย็นวันนี้

ขณะนี้ชุดสืบสวนเร่งเฝ้าสะกด
รอยติดตามตัวมาดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน